ชาวบ้านที่นี่เขาเดือดร้อนกันทั้งชุมชน
เพราะไอ้เจ้าลิงสแหมดตัวเดียวเนี่ย
มันป่วนมันปีนสนกระโดดข้ามต้นไม้ข้ามเสาไฟฟ้า

คือมันก็สนนะเนาะ ไฟดับไปทั่วเลยใช่ไหม มันก็สนตาม
แต่ก็สงสารมันน่ะ สงสารลิงนะจริงนะ
เพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าขนมันไหม้ ใช่ไหมล่ะขามัน นั่นไง
ก็ไม่อะคุณนา ทีนี้คือช่วงที่หน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานจังหวัดตราดเนี่ยเขาไปจับลิงแสมเพศผู้ อายุสักประมาณสองปีตัวเนี้ยนะ โอ้ ย อืมครับ
มันหนีเข้าเล้า นึกว่างูเข้าแต่เล้าลิงก็เข้าเล้าเหรอ ไม่ใช่นึกว่าคุณชนะเข้าอย่างเดียวเนี่ย
ผมผมก็เข้าแต่ส่วนใหญ่ผมไม่บอกใครคุณรู้ได้ไง

เดี๋ยวฉันค่อยเล่าต่อเรื่องคุณมาดูเจ้าลิงตัวนี้ก่อน
ลิงตัวนี้นะคะขนมันไหม้เลยอะคุณ
ผิวหนังลอกคือเหมือนโดนเหมือนโดนไฟไหม้อะ ใช่
แล้วตอนที่โดนจับเนี่ยมันดูซึมเห็นไหม
มันน่าจะเจ็บแหละมันดูไร้ท่าทีในการที่จะขัดขืน
กู้ภัยก็เลยค่อยเอาโซ่มาล่ามแล้วก็คลุมด้วยกระสอบนะคะ
แล้วก็ต้องส่งตัวไปให้สัตวแพทย์ทำการรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้นด้วย
แล้วค่อยปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติเนื่องจากอย่างที่บอกแหละว่ามันโดนไฟช็อตมาด้วย
สำหรับปฏิบัติการจับลิงสแหมขนไหมเกิดขึ้นช่วง สิบหกนาฬิกา
หลังจากชาวบ้านในซอยร่มไซหมู่สามตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด
เขาแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า ได้ยินเสียงตู้ม

เสียงระเบิดมาจากเสาไฟฟ้าหน้าปากซอยสักพักหนึ่ง

ดับทั้งชุมชนกินรัศมีกว้างไปห้ากิโลเมตร

ชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันมีลิงสแหมดปีนต้นไม้
แล้วก็กระโดดไปที่เสาไฟฟ้าต้นที่เกิดเสียงระเบิดขึ้นนี่แหละ ครับ
และมันก็นั่นแหละค่ะมันก็คงจะเหมือนแบบไปซนอะ
ก็เลยทำให้มีเสียงลิงร้องคล้ายกับมันเจ็บด้วย
และพอมันบาดเจ็บมันก็หนีเข้าเล้าไก่ไปโอ้
เขาก็เลยต้องมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาทำการจับลิง
แล้วก็แจ้งการไฟฟ้าให้มาช่วยซ่อมด้วย
ยังไงก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ตัดกิ่งไหม้ที่มันพาดเกี่ยวกับเสาไฟฟ้า
แล้วตรงต้นไม้อะนะเพื่อป้องกันลิงมันมาไต่ซ้ำ โอ้นี่ไง
คือมันเป็นต้นไม้แล้วมันพาดมาที่สายไฟ
แล้วลิงมันก็เดินข้ามไปกระโดดไปกระโดดมาได้ไง

ต้องตัดแต่งกิ่งไม่ให้มันไปพันกับสายไฟตรงนั้น
ลิงมันจะได้ไม่กระโดดเดินข้ามไปข้ามมานะคะ
ส่วนระบบไฟฟ้าซ่อมแซมประมาณ ยี่สิบ นาทีก็กลับมาใช้งานได้ปกติ

เดี๋ยวเดี๋ยวลิงเขาไม่เรียกซ่อมแซมฮะ

ตอนนี้มันรักษาแล้วล่าสุดก็คือปลอดภัยแล้ว

โอ้โห สงสารมันนะเอาจริง

เออใช่ก็ไม่รู้แหละยังไงก็หนีเข้าเล้าไว้ก่อน

แต่หารู้ไหมในนั้นอันตรายมากเลยนะครับ